ดูโปรเมกันหน่อยนะครับเพราะว่ายอดเยี่ยมมาก
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการคิดคะแนนผิดตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้ว
ให้คิดคะแนนผิดแค่ไหนก็หนีไม่ได้แล้วนะครับ
โทเมจะขึ้นมือหนึ่งของโลกอย่างเป็นทางการในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ
วันสุดท้าย แข่งขันที่แคนาดานะครับ เอริยามือสองของโลกชาวไทยออกสตาร์ทอันดับสี่ร่วม ครับ
ปรากฏว่าฟอร์มยอดเยี่ยมครับมาถูกที่ถูกเวลาเก็บเพิ่ม
สาม อันเดอร์จากผลงาน สี่ เบอร์ดี้เสีย หนึ่ง โบกี้นะครับ
ส่วนชุนอินจีจากเกาหลีใต้ทำเพิ่มสองอันเดอร์
ก่อนที่ทอมสันนั้นจะเสียโบกี้ในสองหลุมสุดท้ายครับโอ้โห
นั่นแหละครับเป็นสาเหตุสำคัญนะครับทำให้มีลุ้นกันครับ
ที่ สิบเจ็ด อันเดอร์พาร์ต้องดวลเพลย์ออฟตัดสินแชมป์เนี่ยครับ
เมตี ช็อตเดียวเรียบร้อยครับลงไปเลยครับ
โอ้โหช็อตแห่งน้ำตาครับความดีใจของเธอนะครับ

สุดยอดมากนะครับยิงเบอร์ดี้ระยะไกลครับยี่สิบห้าฟุตลงสวยงามเลยครับ
พร้อมกับคว้าแชมป์แรกในปีนี้สำเร็จจากการลงเล่น สิบสาม รายการ
โอ้ยินดีกันอย่างยิ่งใหญ่เลยครับ
แชมป์ครั้งนี้ก็ทำให้เอริยานั้นแซงเอเรียโคจากนิวซีแลนด์นะครับ

หลังทำผลงานในศึกมานูไลฟ์ดีกว่า สอง ปีที่แล้ว
ซึ่งมีผลต่อการคิดคะแนนเฉลี่ยสะสมอันดับโลกโดยปี สองพันสิบห้า นะครับ
ทำได้เพียงการผ่านการตัดตัว
ส่วนปีที่แล้วจบอันดับห้าร่วม
เหลือเพียงรอการประกาศนะครับในช่วงเย็นถึงช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ

ตามเวลาประเทศไทยนะครับก็ลุ้นอย่างเป็นทางการ
เมย์ก็ยอมรับว่าเธอไม่คิดมาก่อนว่าจะได้แชมป์
แล้วก็รู้สึกเกรงไม่น้อยในการออกรอบวันสุดท้ายครับ I didn't expect anything at all. I mean, I just can't believe I win the tournament because like when I got here, I didn't feel comfortable to hit the golf ball. I'm scared to hit my tee shot, and I, I can't believe it's end up like win the tournament. เป็นไงครับ
สุดยอดมากนะครับก็เลยมีในช่วงฟีดของพวกโซเชียลมีเดียตอนนี้
ก็มีคนไปโพสต์ข้อความแล้วก็สกรูปเก่า
ที่เคยไปสัมภาษณ์ทางโปรเมแล้วก็คุณพ่อ
ประมาณสักยี่สิบล้านเพื่อส่งส่งพี่น้องคู่นี้นะครับมาถึงฝันในวันนี้
แต่เขาบอกว่าไม่ได้หวังว่าจะให้ลูกเป็นมือหนึ่งนะก็หวังเพียงแค่ว่าจะให้ลูกเนี่ยได้เล่นในอาชีพแข่งขันในอาชีพคือเหมือนกับว่าได้เป็นนักกอล์ฟอาชีพแล้วก็มีเงินมีเงินใช้

โอ้โหก็แมทนี้เท่าไหร่ละคุณ
เมื่อกี้ผมอ่านรางวัลไปห้าสิบกว่าล้าน คือรวมทั้งหมดตอนนี้ที่โปรเมเล่นมา
ไม่นับพวกค่าโฆษณาก็ประมาณ๑๓๐ล้านบาท
โอ้โหแต่สิ่งที่น่าภาคภูมิใจคือเป็นความยินดีที่ทำให้คนไทยมีความสุข
ใช่อันนี้เรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นโปรกอล์ฟประวัติศาสตร์คนแรกนะครับ
ที่เรานั้นถือว่าขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลก
เดี๋ยวจะมีสถิติหลายสถิตินั้นน่าภาคภูมิใจให้คนไทยได้ชื่นชม
แรงบันดาลใจสำหรับใครที่อยากเป็นนักกอล์ฟนะ
คนไทยก็ทำได้นะคะมือหนึ่งของโลกนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีเทนนิสนะพระดอนนะครับ

เดี๋ยวตอนนี้คนจะหันกลับมาสนใจกอล์ฟกันนะครับ
ซึ่งเป็นกีฬาที่หลายคนนั้นบอกว่าโอ้โหค่าใช้จ่ายมันแพงจริง
แต่ว่าเชื่อเถอะนะครับว่าถ้าเกิดมีแบบอย่างแบบนี้เนี่ย